เรามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามภาพบรรยากาศตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อน
จะให้ชมไล่เลียงมาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาของการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะครับ
การชุมนุมนั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
ก็มีการรวมตัวกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะนะครับ
ก็มีการปักหลักกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
บรรยากาศตลอดทั้งคืนไม่ได้มีอะไรนะฮะ
เพียงแต่มีการปักหลักรอเคลื่อนขบวนในช่วงเช้าวันนี้

กลุ่มผู้ชมนุมก็มีการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

มีแกนนำก็คือมีจานิวแล้วก็รังสิมันโรม
เริ่มเรียกมีการรวมตัวกันก็ตื่นขึ้นมา

อะเก้าโมงตรงจะเริ่มเดินออกไป
พอเก้าโมงปุ๊บก็เคลื่อนขบวนออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ขบวนก็เริ่มออกจากรั้วของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

หยุดอยู่ที่ริมรั้ววัดมหาธาตุ

เพราะว่าแน่นอนตรงนั้นมีทางด้านของตำรวจ
ทางด้านเจ้าหน้าที่ไปตรึงกำลังอยู่
โดยใช้เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้หญิงอยู่แนวหน้า
ต้องการจะให้บรรยากาศมันเป็นการลดความตึงเครียด
ให้มันเบาบางไม่ให้มีการประทงประทะกันต่างนะครับ

มีคำสั่งจากสารปกครองออกมา

โดยสารปกครองไม่รับคำร้อง
ขอคุ้มครองชั่วคราวของกลุ่มผู้ชุมนุม
อีกทั้งตำรวจเองก็มีการขึ้นรถประกาศเลย
เป็นขึ้นรถขยายเสียงพูดตลอดเวลา
แจ้งให้กับผู้ชุมนุมรับทราบว่าให้หยุดการกระทำครั้งนี้
เพราะการกระทำครั้งนี้เป็นการทำผิดกฎหมาย
แล้วก็ขอให้แก่นำอย่าไปยั่วยุทำให้ประชาชนมีอารมณ์ขึ้นมา
หรือว่าไปสร้างความแตกตื่นจนทำให้เกิดการประทะกัน

ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม

แล้วก็มีการโหไล่ตำรวจตลอดเวลา

รังสิมันโรมก็ลงจากรถครับ
แล้วก็เดินไปหาตำรวจเพื่อจะไปขอเจรจากับเจ้าหน้าที่ด้วย

ขอให้ผู้ชุมนุมนั้นเดินทางไปยังธรรมเนียบรัฐบาลได้
แต่สุดท้ายไม่ได้รับอนุญาต
ตำรวจยังคงตรึงกำลังปิดกั้นอยู่ทั้งสองฝ่าย
จังหวะนั้นก็ไม่ได้มีความตึงเครียดอะไรเกิดขึ้น
มีแค่ความชุลมุนระหว่างกลุ่มผู้ชมนุมเองแล้วก็นักข่าวที่ต้องการจะไปเก็บภาพ

จนกระทั่งสิบโมงที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้นเล็กน้อย
เพราะว่ามีผู้ชุมนุมเป็นลมล้มหัวกระแทกพื้นไปคุณผู้ชม
ทางผู้ชุมนุมที่เหลืออยู่ก็มีการร้อง
เพื่อส่งตัวคนเจ็บไปยังโรงพยาบาล
แต่ก็มีการยืนยันว่าจะไม่เปิดทางแต่จะให้รถพยาบาลเดินทางเข้าไปรับผู้ป่วยแทนครับ
ยิ่งเพิ่มความไม่พอใจให้กับกลุ่มผู้ชมนุมเพิ่มมากขึ้น
หรือจะมีการประท้วงปะทะกันเกิดขึ้นแต่สุดท้ายเหตุการณ์ก็คลี่คลาย
เพราะว่ารถพยาบาลสามารถเดินทางเข้าไปรับคนเจ็บได้
ตอนนี้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาฝนตกลงมาค่อนข้างหนักมากคุณผู้ชมครับ
ผู้ชุมนุมตอนแรกอยู่ที่ถนนก็แยกย้ายกันเข้าไปหลบที่เต็นต์
แต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นยังคงตากฝนอยู่มีการตรึงกำลังอยู่
นะฮะแล้วก็ไม่มีการเคลื่อนไหวไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ทางผู้ชุมนุมบางส่วนสามารถอาศัยช่วงจังหวะที่ฝนตก
ปีนรั้วปีนอะไรแนวกั้นแล้วก็ออกมาได้
ตอนนี้บรรยากาศก็ยังคงตึงเครียดอยู่เพราะว่าฝนเริ่มหยุดแล้ว
และผู้ชุมนุมก็เริ่มมีการเคลื่อนขบวนต่อ
แล้วก็จะไปให้ถึงจุดหมายคือธรรมเนียบรัฐบาลด้วยนะครับ
บอกแล้วนะคะว่ามีมาตรการในการรับมือค่อนข้างเยอะ
เอาตำรวจมาเนี่ยสามพันนายหลายคนก็มองว่าเยอะไปไหม
กลุ่มคนอยากเลือกตั้งที่เขาจะเดินทางมาเนี่ยมันเป็นแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านพลตรีปียพงศ์กลิ่นพันธ์

ในฐานะทีมโฆษกคอสชพร้อมด้วยพันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาร่วมกัน
แถลงมาตรการในการจัดการดูแลการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งค่ะ
พลตรีปียพงศ์บอกว่าก็จะต้องมีการสร้างความเข้าใจกับทุกฝ่าย
ถึงการเลือกตั้งที่ยังคงเป็นไปตามรถแมพ
นั่นก็คือหมายถึงว่าจะมีการเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือว่าปีหน้า
ทราบดีนะคะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาอยากจัดกิจกรรมแสดงออกทางการเมือง
แต่การชุมนุมเหล่านี้เนี่ยกิจกรรมเหล่านี้ต้องไม่กระทบต่อประชาชน ไม่ปลุกเร้า
ส่วนฝ่ายความมั่นคงก็ต้องทำหน้าที่ป้องกันผู้ไม่หวังดี
และอำนวยความสะดวกการชุมนุมให้ปลอดภัยรวมถึงผลกระทบด้านการจราจรด้วย
ฝั่งตำรวจค่ะพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะก็ชี้แจงเหมือนกัน
ถึงเรื่องการขออนุญาตชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุม
โดยชี้แจงบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วแกนนำ
ได้มีการทำหนังสือขออนุญาตจากสนชนะสงคราม
ตั้งแต่วันที่สิบหกพฤษภาคมเป็นต้นมาแล้ว

แต่ทีนี้ภายหลังผู้ชุมนุมได้ขอเพิ่มเงื่อนไข
ซึ่งมันขัดต่อพระราชบัญญัติการชุมนุม
อีกทั้งคอสชเองก็ได้ออกมาแจ้งความต่อสนชนะสงคราม
ดำเนินคดีกับแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งทั้งห้าคน
ในข้อหาขัดคำสั่งคอสชร่วมกันมั่วสุมทางการเมืองตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไป
ทางผู้กำกับการสอนอชนะสงคราม
ก็เลยแจ้งยกเลิกคำสั่งอนุญาตให้ชุมนุม
จากนั้นก็ให้พลตำรวจเอกศิวรารังสีพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดูแลการชุมนุมในภาพรวม ไม่ให้กระทบต่อประชาชน
โดยหลังจากที่สารยกคำร้องของแก่นำกลุ่มผู้ชุมนุมและยืนยันว่าจะยังคงมีการเคลื่อนขบวนนั้น
แต่ก็จะดำเนินการเพื่อไม่กระทบการใช้ชีวิตโดยปกติสุขของประชาชนคนอื่น
ซึ่งถ้าหากพบความผิดซึ่งหน้าก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
สุดท้ายแล้วนะครับศาลก็มีคำสั่งไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณาโดยมีเหตุผลอยู่สองประการตามที่ปรากฏตามสื่ออยู่แล้วนะครับ
เมื่อมีคำสั่งศาลออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อเช้าล่าสุดก็ได้รับรายงานจากทางท่านพลเอกศิวรารังสิตพรามนกุลผู้ควบคุมการปฏิบัตินะครับ
ท่านได้แจ้งคำสั่งให้ทางผู้ชุมนุมได้รับทราบ
พร้อมกับประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงสิ่งที่ผู้ชุมนุมสามารถกระทำได้ตามกฎหมาย
และสิ่งที่ผู้ชุมนุมไม่สามารถกระทำได้ตามกฎหมายนะครับ
ก็ในส่วนในการดำเนินคดีนั้นก็คงจะต้องมีการดำเนินคดีไปตาม ข้อหานะครับ
ไปตามหลักฐานที่ปรากฏโดยที่ไม่ได้เป็นการไปกลั่นแกล้งผู้ใด
ส่วนกรณีเรื่องของการนำกำลังตำรวจมากว่า สามพัน นาย
ขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมมีเพียงแค่หลักร้อยคน
หลายคนก็มองว่าเอามาข่มขู่เอามากลั่นแกล้งรังแก่กันหรือเปล่า
ทางตำรวจก็ชี้แจงนะคะว่ามันเป็นยุทธวิธีในการควบคุมฝูงชน
ในการชุมนุมตามหลักสากลไม่ใช่การข่มขู่แต่อย่างใดค่ะ